ของเด็กแว้นสมัยนี้

โดยการที่ตัวเขาต้องเปลือยทั้งหมด

จะให้ดูรถหรือให้ดูคนหรือให้ดูอะไร
จะเป็นการอวดความกล้า

ความเป็นชายความกล้าอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่ามันก็ต้องหุ่นดีหน่อยไหมอะ
อันนี้ก็ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์แหละนะครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิภาควิจารณ์กันสนั่นโซเชียลเลย
เขาว่ากันว่าพากันถ่ายรูปอวดรถของตนเอง
นี่คือการอวดรถนะ นะเป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ลงในโลกออนไลน์
คือถ้าว่าเป็นการอวดแค่รูปของรถจักรยานยนต์ธรรมดา
เขาบอกว่าโลกไม่จำไงแล้วไม่เป็นที่พูดถึง
กลุ่มนี้ก็เลยพากันแก้ผ้าล่อนจอนถ่ายรูปกับรถลักษณะเปลือยกายเปล่า
ไม่มีเสื้อผ้าอาพรแม้แต่ชิ้นเดียวคู่กับรถจักรยานยนต์คันโปรดของตนเอง
แล้วก็พากันไปโพสต์อวดลงโลกโซเชียลแบบนี้

นี่ยังปิดอยู่ไหมคะมือ ปิดแค่ข้างล่าง
แต่รูปที่มีการนำไปแชร์ไปโพสต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าถูกวิจารณ์กันมากมายครับ
บางคนก็เอามือปิดบางคนก็ใช้ทะเบียนรถปิดบ้าง
บางคนก็ใช้ท่อไอเสียก็มีใบไม้ก็มี
บางคนถามด้วยความคับข้องใจ ทำไปเพื่ออะไรกัน อืม

ถ้าได้เกินหนึ่งชั่วโมงบนดอยเออเอาเข้าไปค่ะ
นี่คือหากถามว่าคนส่วนใหญ่เห็นภาพเนี่ยเขาชื่นชอบกันหรือเปล่า

ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เห็นภาพก็ต่างคนก็ต่างตั้งคำถามว่า

ขณะที่บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นเทรนด์ฮิตใหม่ของกลุ่มชาวแว้นหรือเปล่า
แล้วก็มีการตั้งคำถามตามมาว่าภาพถ่ายลักษณะนี้มันเข้าข่าย
กระทำผิดอนาจารย์หรือไม่
ทีนี้เราก็สอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอก
สิริวัตรดีพอครับเป็นรองโฆษกกองบังคับ
การปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอท.

ภาพดังกล่าวไม่ได้ใช้คำว่าอาณาจารย์
แต่ภาพนี้เรียกว่าเป็นภาพลามก
ย้ำนะไม่ใช่ภาพอนาจารย์แต่เป็นภาพลามก

หรือผู้ใดนำภาพเหล่านี้เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ลักษณะอัลลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้น

มีโทษนะคุณผู้ชมน้องครับ

มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
เรื่องต้นเนี่ยตอนนี้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนติดตามตัวข้อมูลบุคคลในภาพว่าเป็นใครที่ไหนอย่างไร
ซึ่งก็คาดว่าไม่ยากหรอกเพราะว่าในโซเชียลมันก็จะมีชื่ออยู่แล้ว
ก็เตรียมตัวโดนเรียกไปแล้วกัน นะฮะ ก็ให้รู้ไว้ว่ามันมีความผิด
อย่าไปทำแล้วก็ไม่ต้องทำตามไม่ต้องเกิดเป็นเทรนด์เรียนแบบกันนะคะ
ถ้าอยากจะทำเตรียมเงินไว้ด้วยละกัน คุณโดนปรับแน่นอนมันผิดกฎหมายค่ะ
อย่าไปทำอยากอวดรถก็ถ่ายภาพเท่คู่กับรถ

คือถ้าคุณแต่งตัวแบบนี้ถ้าคุณไม่แต่งตัวแบบนี้ถ่ายคู่กับรถ
จะไม่มีใครสนใจรถคุณหรือได้เป็นการโปรโมตตัวเองก็ไม่แน่ใจ